นะคะอะปิดท้ายดีกว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะหิวไปมากกว่านี้นะคะค่ะ
อย่างที่บอกกันไว้จะพาไปดูน้องแฟชั่นเน็ตไอดอลคนใหม่
เป็นน้องที่แบบตัวเล็กที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะน่ารักขนาดไหน

โปเกมอนต่อเนื่อง ปิกาปิกา ปิกาจู ปิกาจู น้อ
แล้วหนูไม่ตื่นเลยเหรอลูกที่ไปแปะแก้มแปะจมูกหนูก็นอนไปเรื่อย
แล้วแก้มยุ้ยแบบเหมือนเขี้ยวเลย
จริงหนูนอนไปเรื่อยจริงนะคะแล้วก็พร็อพครบด้วย
มีขนาดนี้ก็เลยเป็น วิก

แล้วเขาแต่งหลายชุดด้วยพี่มิ้นนี่ลายดอกเข้ามา

หนูน้อยคนนี้ค่ะชื่อว่าโจอี้มารี
เป็นทารกเพศหญิงชาวญี่ปุ่น

ผู้ผลักดันทายซิเป็นใคร

คุณแม่นะคะขณะนี้อาจจะคิดว่าคุณพ่อ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้ขากบแบบเท้าประกบกัน

ยิ้มดีใจโบซะหน่อยตอน อันเนี้ย
ตื่นก็เหมือนหลับ ดูดิแม่ดึงแขนขึ้น

ชอบที่ใส่วิกอะ เช็คก่อนว่าแต่งตัวได้แล้วหรือยังคือดึงมือลูกขึ้นมาแล้วปล่อยลง
ถ้าลูกไม่ตื่นคือ เธอพร้อมแล้ว เจ้าหญิงอะไรนะ Star Wars ใช่ นี่นี่ตื่นนี่ตื่น
เออ เยอะมะ ยิ้มน่ารัก ไม่ หลับอีกแล้วโอ้ยน่ารักอะ
จริงๆสันนิษฐานว่าตอนแต่งเป็นปิกาจูอาจจะแกล้งตาย แกล้งแอ้ไม่อยาก รับรู้หล่อเล่นแต่แต่งมุ้งมิ้งก็ตื่นขึ้นมานะคะ เนี่ย ดูสิ
แต่งตัวตามศิลปินชื่อดังนะคะ บางตัวบางไม่ใช่บางตัว บางครั้งก็แต่งตัวให้เป็นตัวละครในบทภาพยนตร์ฮอลลีวูด
เดี๋ยวก่อนดราก้อนบอลเหรอหรืออะไร หงอคงก็มา
จัดเต็มจริง ๆ นะคะ อันนี้เซเลอร์มูนหรือเปล่า หรือว่าแต่งตัวชุดนักเรียนญี่ปุ่นสักอย่างหนึ่ง
กว่าจะมาเป็นชุดนี้เนี่ยแต่งยังไงมีสเต็ปยังไงบ้าง

ชื่นชมคุณแม่นะที่หาอุปกรณ์หาวิกหาชุดมาได้แบบนี้
แอเรียลก็มาค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดา เลิศอะแม่

นี่ follow เรียบร้อย at Laura อ่าน
สะกดให้ตอนนี้เราเขียนอยู่แต่ว่าเผื่อคุณผู้ชมฟังเฉยๆนะคะ
ตอนนี้ยอด follow เขาก็ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คนแล้ว

อยากให้ดูอะเห็นไหมอะ

เข้าไปดู เข้าไปดูได้ด้วยตัวเองเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปกดไลค์ด้วยเป็นกำลังใจให้น้อง

เป็นเอาเป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะสมัยนี้
อยากจะแต่งตัวแล้วก็สร้างลูกเป็นเน็ตไอดอลคนใหม่ น่ารัก

ไปดูกันได้รับรองอารมณ์ดีทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชม